เรื่องของหมูกระทะกันเลยเป็นเมนูยอดฮิตนะ
เมนูยอดฮิตที่หลายคนไปทานถึงร้านก็ปิ้งย่างกันอร่อย
เตาเรียบร้อยเลยจุดฐานจุดอะไรให้เรียบร้อยเลย
ทีนี้ต้องระวังกันหน่อยเพราะว่ามีร้านหมูกระทะที่มีชื่อเสียง
แล้วเขาสั่งสมชื่อเสียงมานานนะฮะแต่ปรากฏว่าเขาถูกคนเอาไปแอบอ้าง
เปลี่ยนแปลงเบอร์โทรศัพท์ในการสั่งหมูกระทะ
คือทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยแต่ว่าต่างกันแค่เบอร์โทรศัพท์อย่างเดียว
ฟอนต์สีเสออะไรนี้ใช่เลยนะ
นี่แหละฮะเป็นคลิปเหตุการณ์ที่เจ้าของร้านหมูกระทะตัวจริงเนี่ย
พร้อมเบอร์ติดต่อจำนวนมากนะครับ
แล้วก็ดูสิลักษณะของสติ๊กเกอร์เหล่านี้มันทำไมเหมือนร้านของฉันเลย
แต่คุณเอาสติ๊กเกอร์ของฉันมาเพื่อจะหลอกลวงผู้บริโภคให้มาสั่งกับคุณหรือยังไง
ทีนี้แหละครับก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวเลยฮะ
พอคลิปนี้เผยแพร่ออกมาในโลกโซเชียล

ไปสอบถามจากนายกองพลบุพศิริเจ้าของคลิป

ตัวเขาเองและพี่สาวทำธุรกิจขายหมูกระทะส่ง
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วมีลูกค้าย่านราชเทวีติดต่อมา
และบอกว่าคุณมีคนนำชื่อร้านหมูกระทะของคุณ
มาแอบอ้างแล้วก็ขายส่งหมูกระทะ

ทีนี้แหละครับคุณกองพลเจ้าของร้านตัวจริง
ก็เลยบอกว่าไหนลองเอาสติ๊กเกอร์มาดูซิ
เบอร์โทรศัพท์ที่เขาให้ไว้เป็นเบอร์อะไร
ก็เลยเหมือนล่อซื้อไงคุณโทรไปตามเบอร์นั้น
และสุดท้ายก็ไปเจอนะครับ
ลองให้วินมอเตอร์ไซค์ไปตามที่อยู่ตรงนั้น
ปรากฏพบเป็นร้านหมูกระทะเถื่อน

จากนั้นเลยแจ้งตำรวจให้ไปจับกลุ่มครับ
ซึ่งเปิดขายอยู่ในซอยประชาสงเคราะห์ ยี่สิบหก แยก สอง
ก็พบว่ามีทั้งสติ๊กเกอร์ร้านหมูกระทะเจ้าต่าง

มีวัตถุดิบและอุปกรณ์เกี่ยวกับหมูกระทะจำนวนมาก
ซึ่งแน่นอนตัวเจ้าของร้านหมูกระทะ
ที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือว่าถูกสุขลักษณะ
ถูกสุขอนามัยเนี่ยก็บอกว่าโอ้โห
อุปกรณ์เครื่องใช้มันช่างแตกต่างเลยนะครับ

ก็จะนำหมูมาแพ็คใส่กล่องอย่างดีใส่กล่องใส
ซึ่งแต่ก่อนหมูกระทะของเขาจะขายได้วันละประมาณห้าสิบชุด
แต่ช่วงหลังขายได้ประมาณยี่สิบชุด
โดยเขาคิดว่าการแอบอ้างขายหมูกระทะเถื่อน
หรือว่าของชาวเวียดนามที่เขาแอบอ้าง
จะทำกันเป็นกระบวนการเป็นขบวนการ

ร้องเรียนมาทางเพจของร้านเป็นจำนวนมากเหมือนกันนะครับ
ถ้าถามว่าทำเป็นขบวนการเยอะไหม
ผมว่าเยอะนะมันมีทุกเขต

เพราะว่าไม่มีร้านไหนที่ว่า
จะมา ออกมาต่อต้าน
หรือว่าออกมาแจ้ง ออกมาดำเนินการ

จะรู้ได้ไงว่าจริงหรือปลอมนะครับผม

แล้วก็ให้โทรไปที่ร้านที่เบอร์นั้นอะไรที่จะสั่ง
แล้วก็ถามเขาว่าสถานที่ตั้งอยู่ที่ไหน

ถ้าเกิดเขาบอกบ้านเลขที่ได้นะครับตัวนั้นของจริง

บอกสถานที่ตั้งได้อันนั้นปลอมแน่นอน
เจ้าของร้านตัวจริงยืนยันนะครับ

พี่นรงใหญ่ผลวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างย่านราชเทวี

เปิดเผยว่าเจ้าของหมูกระทะที่ถูกคนเวียดนามปลอม
สั่งหมูกระทะปลอมในราคาสี่ร้อยบาทมาให้กิน
โดยพบว่าเนื้อหมูมันไม่สดสีซีดแล้วก็เริ่มมีกลิ่นเหม็นเน่า

เมื่อนำมาย่างกินเอามากินกับน้ำจิ้ม
เพราะว่าน้ำจิ้มเนี่ยโอ้โหจืดไม่มีรสชาติเลยนะครับ
คาดว่าน่าจะนำน้ำเปล่ามาผสมน้ำจิ้ม

ซึ่งก็แตกต่างจากหมูกระทะต้นตำรับเขาเลยฮะ
ที่ตัวพี่วินเขาบอกว่าโอ้โหเคยกินหมูกระทะต้นตรับ
ต้นตำรับของพี่กองพลเขามันอร่อยเหลือเกิน
น้ำจิ้มก็รสเด็ดเหลือเกินนะครับ เหมือนเขาก๊อปมาเยอะ น้ำจงน้ำจิ้มมาละลายน้ำอะไรเงี้ย เหมือนเขาไปซื้อซื้อมา ซื้อเก่ามาหรือไงเนี่ย แล้วก็มาไอ้นี่
แช่น้ำแช่อะไรอีก แต่มัน มันมันเละแล้วอะเหมือนแบบ เออเหมือนหมูค้างสองสามวันอะไรเงี้ย
เริ่มจะมีกลิ่นมันอันตรายมากเลย
ทีมข่าวของเราก็เสาะแสวงหาหมูกระทะปลอม
ว่าตกลงแล้วมาจากไหนและสกปรกแค่ไหนนะครับ
ก็ทีมข่าวของเราเดินทางไปที่ซอยประชาสงเคราะห์๒๒แยก๑

เมื่อไปถึงก็พบว่าเป็นอาคารบ้านเช่าสองชั้นที่เก่าสุดโทรม

มีกระทะย่างหมูและเตาทิ้งไว้บางส่วน
โดยขณะที่ทีมข่าวของเราอยู่ในพื้นที่นั้น
ตำรวจสนห้วยขวางก็มาที่บ้านหลังดังกล่าวด้วยเหมือนกัน
แล้วก็พาทีมข่าวเข้าไปข้างใน
เปิดประตูเข้าไปเดี๋ยวคุณจะได้เห็นสิ่งที่น่าตกใจ

คือทีมข่าวบอกเลยนะข้างในกลิ่นเหม็นอับเลย
แล้วพอเข้าไปเนี่ยเจอพวกสมุดบัญชีพวกนี้ค่ะ
แล้วก็สติ๊กเกอร์ร้านหมูกระทะเจ้าต่าง
และเมื่อกี้ถังน้ำจิ้มเป็นถังพลาสติกสีน้ำเงิน

นี่ดูถังแช่เย็นเนี่ย

นี่แหละค่ะก็สภาพของหมูที่อยู่ในถุงก็เหมือนจะเน่าแล้วนะ
น้ำจิ้มน้ำจ้ำคือเนี่ยดูคุณผู้ชมดูสิ
สภาพมันไม่ได้สะอาดเลยค่ะ
แล้วเขามาปรุงอยู่ข้างคูน้ำเลยนะฮะ

แช่ไว้แบบนี้จนมันเน่าแล้วมั้ง

บอกว่ามีชาวเวียดนามสองคนเนี่ย

คือทีแรกคนไทยมาเช่าแล้วก็ให้ชาวเวียดนามสองคนมาอยู่

ทุกวันเลยชาวเวียดนามเขาก็จะขี่มอเตอร์ไซค

พลตำรวจตรีสมพงษ์ชิงดวงรองผู้บัญชาการ

ชุดสืบสวนสนห้วยขวางก็ไปตรวจสอบ
นำตัวชาวเวียดนาม
คือนายเหงียนวานอันและนายฮอนวันหมั่น

แล้วทั้งคู่ยอมรับว่าเคยเป็นลูกจ้างร้านหมูกระทะ

ใช้ชื่อของร้านคนอื่นแต่เปลี่ยนแค่เบอร์โทรไง

ตำรวจก็แจ้งข้อหาคือเป็นบุคคลต่างด้าว
มาอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาต
เป็นคนต่างด้าวทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็จัดตั้งสถานที่จำหน่ายอาหาร
โดยที่ไม่แจ้งเจ้าพนักงาน รวมถึงโฆษณาด้วยการปิดทิ้งหรือโปรยแผ่นกระดาษใบปลิวในที่สาธารณะ โดยไม่ได้รับอนุญาต และขายของโดยหลอกลวง เนี่ยแหละค่ะ ก็เป็นการขายของโดยหลอก
ซื้อหลงเชื่อในแหล่งกำเนิดคุณภาพหรือปริมาณอันเป็นเท็จ
ถ้าเกิดว่าผู้ประกอบการร้านไหนที่สงสัยว่าร้านฉันก็โดนเหมือนกัน
มาได้เลยนะมาดูตัวแล้วก็แจ้งความได้ที่สอนอห้วยขวางนะคะ
คือตอนนี้สองหนุ่มชาวเวียดนามที่ถูกจับกลุ่ม
เขาจะแอบอ้างร้านยิ่งโอรานหมูกระทะกับร้านแสงจันทร์หมูกระทะสองร้าน
เพราะว่าทำสติ๊กเกอร์ชื่อร้านของยิ่งโอลานกับแสงจันทร์เลย
แต่ว่าเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ให้ติดต่อเข้ามาที่หนุ่มเวียดนามทั้งสองคนนะครับ